เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมากันก่อนนะคะ
เกิดเหตุไฟไหม้โรงงานผลิตเครื่องสำอางย่านปากเกร็ดนนทบุรีนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเนี่ยสามรายด้วยกัน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่พยายามที่จะใช้โฟมเนี่ยนะคะฉีดดับเพลิงแล้วก็สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้
อยู่ในวงจำกัดแล้วตอนนี้ยังมีกลุ่มควันแล้วก็สารเคมีอยู่ภายใน
เจ้าหน้าที่ก็เลยกันไม่ให้คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปด้านในค่ะ
พระแม่มหาการุณอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมมีเสียงระเบิดดังขึ้นแล้วก็มีกลุ่มควันจำนวนมาก
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายคือถูกไฟคลอกกันนะคะแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามราย
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลกรมชลประทานแล้วก็โรงพยาบาลกรุงสยาม
เนื้อที่สักประมาณหนึ่งไร่เป็นโรงงานผลิตเครื่องสำอางแล้วก็นำเข้าเครื่องสำอาง
คนที่อยู่ในเหตุการณ์หนึ่งคนก็คือนายสมยศติระณวัฒนานนท์อายุห้าสิบหกปีค่ะ
เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทดังกล่าวเล่าให้ฟังบอกว่า
ขณะเกิดเหตุตัวเองนั่งทำงานอยู่บริเวณชั้น๒
ซึ่งเป็นส่วนของออฟฟิศได้ยินเสียงระเบิดที่ชั้นล่าง

ขณะนี้ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด
ว่าเหตุระเบิดแล้วก็เหตุไฟไหม้เกิดจากอะไร
เกิดจากเครื่องจักรระเบิดหรือไม่อย่างไร
ต้องรอตำรวจพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่กันก่อนนะคะ

คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเพลิงสงบลงแล้วนะคะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ยังคงระดมฉีดน้ำ
จากว่าภายในยังมีกลุ่มควันความร้อนแล้วก็สารเคมี
เกรงว่าอาจจะเกิดปะทุขึ้นมาอีกครั้ง
แล้วก็ตอนนี้มีการกันพื้นที่
ห้ามไม่ให้คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปด้านใน
ขณะที่ตำรวจค่ะได้มีการประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกลาง
เพื่อเข้าไปตรวจสอบภายในแล้วก็เก็บหาหลักฐานนะคะ
แล้วก็หาสาเหตุว่าเกิดจากอะไรกันแน่
ตอนนี้ตำรวจสพปากเกร็ดอยู่ระหว่างสอบปากคำเจ้าของโรงงาน

เบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุโรงงานก็เปิดทำการตามปกติ
จนกระทั่งมีเสียงระเบิดดังขึ้นในส่วนงานผลิต
แล้วก็เกิดเหตุเพลิงไหม้ตามมานะคะ
สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
อยู่ที่โรงพยาบาลและถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้า
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบต่อไปนะคะ